ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมรวมถึงยังมีประเด็นอื่นนะคะ
ที่เป็นความคืบหน้าหลังจากที่เรานำเสนอข่าวไปแล้ว
และเรื่องราวดีเกี่ยวกับรางวัลที่รายการรถปลดทุกข์ได้รับด้วยนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นในช่วงแรกตอนนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ชีวิตคนเราอยู่ได้ด้วยความหวังจริงนะคะ
เหมือนกับคุณยายท่านนี้วัยแปดสิบปียังมีหวังอยู่
คุณยายป่วยเป็นมะเร็งเต้านมค่ะ
แล้วก็ตอนนี้บอกว่าต้องการตามหาลูกสามคน
ซึ่ง สาม คนนี้นะคะเป็นแฝดสองคน

หลังจากที่ลูกนำไปให้ญาติเลี้ยงดูที่ลบบุรีแปดปีค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณยายบอกว่าไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
ก็เลยใช้สื่อโซเชียลมีเดียรวมถึงใช้แหล่งใช้ทีมงานรายการ
อย่างรถปลดทุกข์นี่แหละค่ะบอกว่าให้ช่วยประสาน

ใช่ค่ะ คิดถึงลูกเหลือเกินนะครับ
นางจันทาสวัสดิรังสริตอายุ แปดสิบ ปีนะคะ
ก็อยู่ที่ตำบลชัยนารายอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรี
นอนอยู่บนเตียงคนไข้แบบนี้ค่ะ

สภาพของคุณยายก็อิดโรย
แล้วก็มีนางรัชนีฤทธิแผลงหลานสาวเป็นผู้คอยดูแล
จากการเปิดเผยของนายแพทย์ประดิษฐ์ธนธนาเดชากุล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยบาดานก็บอกว่า
คุณยายจันทราเดินทางมารักษา
ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
ก็มีบาดแผลค่ะเกิดจากมะเร็งเต้านม
รวมถึงมีอาการไข้ขึ้นสูงด้วย
ซึ่งคุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แล้วก็จะต้องให้ออกซิเจนช่วยหายใจตลอดเวลาเลยค่ะ
ซึ่งถ้าหากไข้ลดลงก็จะอนุญาตให้กลับบ้าน

ส่วนข้างกายของคุณยายจันทรานะฮะ
ก็คือนางรัชนีซึ่งเป็นหลานสาว
แล้วก็เป็นผู้ดูแลคุณยายมาโดยตลอด
เล่าว่าคุณยายจันทราเดิมเป็นชาวกรุงเทพ
ส่วนสามีชื่อนายเสถียรขจรกิติยุทธ์

โดยคุณยายมีบุตรสาวสามคน

แล้วก็นางอมรรัฐชื่อเล่นวนิดเลิศพฤกษ
หรือว่าบุญนาคอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นลูกสาวทั้งสามคน
เมื่อประมาณปี๕๒นางอมรรัฐลูกสาวคนเล็ก
ได้พาคุณยายจันทรามาฝากไว้กับครอบครัวของตนที่จังหวัดลบบุรี
โดยบอกว่าจะขอฝากไว้ประมาณ สองถึงสาม เดือนเท่านั้น
ระยะแรกก็ยังสามารถติดต่อกันได้
แต่พอผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
ลูกสาวของคุณยายจันทาทั้งสามคน
ก็ไม่ยอมติดต่อกลับมาหรือเดินทางมาเยี่ยมอีกเลยนะครับ
โอ้โหจนกระทั่งเวลาผ่านไปหลายปีเลยนะคะ
ตนแล้วก็ญาติพี่น้องก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาพยาบาล
มาโดยตลอดด้วยความสงสารแล้วก็เห็นใจในฐานะเป็นญาติผู้ใหญ่ค่ะ

คุณยายจันทราก็ขอร้องตลอดเลยบอกว่า
ให้ช่วยติดต่อลูกสาวทั้งสามคนให้มาพบหน่อยเถอะ
นางรัชนีก็บอกด้วยนะคะบอกว่าตลอดเวลา
ก็พยายามติดต่อลูกสาวทั้งสามคนของคุณยาย
รวมถึงมีการประกาศตามสื่อต่างๆ แต่ก็ไร้วี่แววค่ะ อืมครับ
โดยด้านพันธุ์ตำรวจเอกอุกฤษผู้กลั่น
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรชัยบาดาน
ก็บอกว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนตรวจสอบ
พบข้อมูลค่ะว่านางอมรรัฐลูกสาวคนเล็ก

แล้วก็มีกำหนดที่จะเดินทางกลับประเทศไทย
ช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
ส่วนลูกสาวฝาแฝดอย่างคุณสรินทิพย์แล้วก็คุณสรินทรเนี่ย
อาศัยอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ตอนนี้สามารถติดต่อกันทางโทรศัพท์ได้แล้ว
แล้วก็แจ้งมาด้วยนะคะบอกว่าจะเดินทาง
ไปพบคุณแม่ในวันพรุ่งนี้นั่นเอง ค่ะ อืม ครับ
ทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็ได้ติดต่อไปยังนางสรินทิพย์ลูกสาวคนโตนะคะ
ก็ชี้แจงว่าน้องสาวคนเล็กเป็นคนจัดการ
เอาแม่ไปฝากไว้กับญาติเมื่อประมาณสักเจ็ดปีก่อน

รู้ตัวอีกทีนึงก็ตอนที่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจโทรมาหา
แล้วก็บอกว่าแม่อาการน่าเป็นห่วง
ตอนนี้ก็อยู่กับน้องสาวฝาแฝด
และกำลังจะเดินทางไปหาแม่ที่โรงพยาบาลในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะคะ
ถ้าพูดตรงเรื่องนี้ถูกวิภาควิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ
เรื่องของการดูแลบีดามันดาเนี่ยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องรับฟังทุกฝ่ายแหละนะครับ
ในการที่จะได้พูดคุยกัน
แล้วก็ตอนนี้เราต่อสายพูดคุยกับหลานสาวของคุณยายจันทรานะครับ
ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลคุณยายมาโดยตลอดนะครับ
นั่นก็คือคุณพี่รัชนีฤทธิแผงอยู่ในสายกับเราแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับ คุณรัชนีครับ
ก็ตอนนี้ได้ข่าวว่าสามารถติดต่อทางทางลูกสาวของคุณยายได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเขาโทรมาแล้วค่ะ ครับ
โทรมาขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับว่ามีการพูดคุยอะไรกันบ้างฮะ
เขาก็บอกว่าจะมาพบพรุ่งนี้
เขาก็บอกอย่างที่ออกข่าวไปว่าเขาไม่รู้ว่าลูกน้องสาวเขาเอาแม่มาฝากไว้
แล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนค่ะ
แล้วพี่น้องเขาก็ไม่ได้ติดต่อกันค่ะ
ค่ะคือตอนนี้ก็คือทราบแล้วว่าคุณแม่ป่วยอยู่
หลังจากที่บอกว่าจะมาพบคุณแม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
คุณรัชนี ได้บอกคุณยายแล้วคุณยายว่ายังไงบ้างอะคะรับรู้ค่ะ บอกค่ะ

ไปพูดข้างหูเขาเพราะว่าหูเขาก็จะออกตึงนิดนึง
คราวนี้เราก็ไปพูดดังข้างหูเขาว่า
พรุ่งนี้ลูกสาวสลินทิพย์กับสลินทรจะมาหา

เตียงข้างเขาก็เรากลับมาเขาก็บอกว่า
เขาเรียกจรินทรลูกจรินทรลูก
เขาก็พูดเนี่ยเตียงข้างเขามาบอกให้ฟังเขาก็ดีใจค่ะ
ครับ คุณพี่รัชนีครับต้องถามถึงเรื่องของเหตุผลหน่อยครับ
เพราะว่าประเด็นนี้อาจจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน
เป็นเรื่องภายในครอบครัวหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เราอยากรับฟังจากปากคุณพี่รัชนีเองว่า
เหตุใดถึงต้องมีการที่จะประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ
หรือว่าขอให้ช่วยกันตามหาลูกสาวหน่อยฮะ
ค่ะพี่ก็

เขาบอกว่าเขาให้เบอร์โทรศัพท์ไปนะก็ติดต่อได้ประมาณห้าเดือนอะ ครับ

เขาอยากพบแม่เขามากเลยอยากพบลูกเขามากเลย

คราวนี้เราก็บอกมีรูปบ้างไหมเราจะไปลงเฟสให้
เขาก็ยกมาให้ถุงนึงเลย

พอยกถุงให้เราก็ลงเฟส
แต่นี้เราลงมันไม่สำคัญมันก็แคบเนอะ
หลังจากนั้นมาสองปีก็เงียบ อืมครับ
แต่ช่วงนี้เขาป่วยหนักอีกอะ

อยากเจอเราก็ไม่มีทางไหนอะ

เพราะเราก็ถามทุกทางแล้วถามญาติทางสามีเขาที่เราพอรู้จัก
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนติดต่อไม่ได้

ใช่ทีนี้คุณพี่รัชนีได้พูดคุยกับลูกสาวฝาแฝดทั้งสองคนไหมคะ
ว่าหลังจากที่พรุ่งนี้มาเยี่ยมคุณแม่แล้ว

เอาคุณแม่กลับไปดูแลที่บ้านไหมหรือยังไง
คะ เออเขาเขาก็ถามพี่ว่า
เรามีการใช้จ่ายอะไรไปเท่าไหร่

เพราะว่าเขารักษาแบบผู้สูงอายุเนอะก็ไม่ไม่เสียอะไร
แต่จะมีพี่ก็จะจ่ายค่าคนเฝ้า
เพราะพี่ก็ป่วยเป็นโรคหัวใจอยู่ตอนนี้
ที่เขาเฝ้าไม่ได้ที่เขาจ้างคนเฝ้า
แล้วก็ซื้อพวกแพมเพิร์ตพวกนมพวกอะไรมั่งเนี่ย
ก็มีค่าใช้จ่ายแค่นี้แหละไม่มีอะไรมาก
แต่เขาก็เขาบอกพรุ่งนี้จะมาคุย

แต่ยังไม่ได้คุยรายละเอียดใช่ไหมครับ
ว่าหลังจากนี้จะดูแลคุณยายกันยังไงต่อไปครับ

พรุ่งนี้จะไปคุยกันนะฮะพรุ่งนี้เขานัดกันกี่โมงครับ
แกออกจากกรุงเทพประมาณสองโมงเช้าอะ

เอาละครับถามถึงอาการของคุณยายหน่อยฮะ

เหมือนเดิมค่ะ ค่ะคุณหมอแจ้งว่ายังไงไหมคะ
จะต้องอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาล

ก็ยังต้องลุ้นเพราะว่าแผลที่หน้าอกเขาอะ

เพราะแผลยังไม่ดีเลยอะ

คุณพี่รัชนีเองได้ไปกระซิบบอกคุณยาย
แล้วก็ได้ทราบว่าลูกสาวจะมาถือว่าเป็นกำลังใจยิ่งใหญ่ส่วนหนึ่งนะฮะ

นะฮะแล้วคุณพี่รัชนีเองนะครับก็ดีใจไหมฮะที่ได้เจอได้พบแล้วฮะ
ดีใจครับพี่ก็พยายามมานานแล้วก็ถ้าไม่มีวิธีไหนเลยนอกจากวิธีนี้
ลูกสาวอีกหนึ่งคนลูกสาวคนเล็กเนี่ยนะครับเขา
พี่สาวทั้งสองคนได้บอกไหมครับว่าเขาจะกลับมาไหมหรือว่าจะมาดูแลคุณยายยังไงไหม
เห็นตำรวจกับนักข่าวเขาบอกพี่ว่า เดี๋ยวเดือนเมษาน่ะเขาจะกลับมาจากอเมริกาเนาะสิ้นเดือนสิ้นเดือน ครับ
ก็คือแปลว่าหลังจากนี้เดี๋ยวอาจจะทั้งสามพี่น้องอาจจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็วางแผนกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ

ก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ตอนนี้จุดเริ่มต้นในการพบเจอกันแล้วนะครับ
หลังจากนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะว่าจะมีการดูแลคุณยายอย่างไรต่อไป
ขอบคุณคุณรัชนีด้วยนะครับที่ดูแลคุณยายมาโดยตลอดนะครับ ครับ ค่ะ
ขอบคุณและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยนะครับคุณรัชนีฤทธิแผงด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นหลานสาวของคุณยายจันทรานั่นเองนะครับ
พรุ่งนี้เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อในการที่คุณยายจะเจอกับลูกสาวทั้งสองคน
ซึ่งเป็นคนโตกับคนกลางนะครับส่วนคนเล็กเดี๋ยวจะกลับมาเมื่อไหร่อย่างไร
เดี๋ยวเราติดตามให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ
บางท่านออกมาพูดแบบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของครอบครัวนะครับ
บางทีก็เข้าใจหัวอกของลูกเขาก็อาจจะยังไม่อยากมาออกมาพบสื่อแบบนี้นะครับ
แต่ว่าก็มีความจำเป็นจริงเพราะว่าคุณพี่รัชนีบอกว่า
ก็ไม่มีทางไหนแหละที่จะตามหาลูกสาวให้คุณยายท่านได้
คืออยากให้มองเป็นเรื่องดีของการใช้โซเชียลมีเดียใช้สื่อคือเป็นประโยชน์อย่างน้อย
พ่อแม่คือแม่แล้วก็ลูกที่ไม่ได้เจอกันมาแปดปีก็ได้เจอกันนะคะ
พรุ่งนี้แล้วก็เดี๋ยวความคืบหน้าเป็นอย่างไรในติดตามได้ในรายการรถปลดทุกข์นะคะ